น้องหมูผ่านมาได้ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงแล้วตอนนี้ผ่านมาหนึ่งวันแล้วนะคะ
มึงเอาขาออกสั่ง

ถ่ายแป๊บเดียวจบ จะดูไหมถ่ายดูตัวไหม
จะดูเอา ดูตัวด้วยสิ อ้ายลูกคอย ยีโดด หาย แล้วคนที่อยากออกมา อยากออก มาเบิ่งเมื่อวานกันยังสี่ล่ะ เอาเด้อเด้อเด้อเด้อเอา
ดูดูดูดูดู มื้อเช้าเห็นครบเกือบบ่ทันเห็นว่าเอาไว้หมู่บ้านก็จังซี่ล่ะหมู่บ้านนี่
ตกพื้น อาการน้องเป็น

ดี ร่าเริง
กินนมได้นิดหน่อย อีกหุ่นหนึ่งนี่อีกหุ่น
กติใช่ไหมคะ อืม พอดี หนึ่งไม่สบาย ในป่า
ผู้นี้คือสิบ่สบายแล้วเนี่ยผู้ชาย นี่สิบ่ สบาย เมื่อ คืนนี้เจ้าของ

พี่ตายประมาณจักโมงฮะ
ใจจะกลุ่ม สี่โมง โอ้ห้าโมงเนาะ

ที สองทุ่มเลยดิ เอามานี่ก็สิประมาณ
โมงก็อยู่วันทุ่มนี่นะ อืมโมงวันทุ่ม ทุ่มเนาะ ประมาณ
เสียชีวิตประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ